แล้วปรากฏว่าสมอเรือขาด
เจอคลื่นสูงนี่นี่มาอยู่เกยตื้นแบบนี้
ใช่แต่สุดท้ายนะพี่เบิร์ตดูสิ
การที่จะกู้เรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ขนาดนี้

เรือนี้เนี่ยเป็นเรือบรรทุกน้ำมันขนาด สองพันสามสิบเจ็ด ตันกรอสนะ

แล้วเนี่ยมาเกยตื้นอยู่ตรงแหลมสมิลาค่ะ
อยู่ใกล้กับปากร่องน้ำทะเลสาบสงขลา

ก็เพราะอะไรถึงต้องมาเกยตื้นอยู่ตรงนี้
สมอเรือมันขาดแล้วในเรือก็ไม่มีน้ำมันด้วย
มีลูกเรือประจำอยู่บนเรือตลอดเวลาเลยนะ
รอว่าเมื่อไหร่จะกู้เรือได้
แล้วแผนการกู้เรือบรรทุกน้ำมันลำนี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีการลากออกจากฝั่งตอนนี้
ทำไมทำไม่ได้เหรอทำไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าคลื่นลมในทะเลยังแรงอยู่
แล้วมันจะเป็นอุปสรรคในการกู้เรือด้วย

ก็บริษัทเจ้าของเนี่ยนะเตรียมแผนการในการกู้เรือเอาไว้
แต่ต้องรออันนี้คือรอเวลาอย่างเดียวเลย
ให้คลื่นลมในทะเลมันสงบกว่านี้ก่อน
แล้วพอมันเริ่มสงบปั๊บถึงจะดำเนินการ

ใช่ค่ะอันนี้คือจุดหนึ่งแล้วนะ
ทีนี้จะพาเขยิบขึ้นไปไปดูที่ปัตตานีหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เป็นเรือเดินทะเลขนาดใหญ่ของอินโดนีเซียน่ะ

ดูสิเอียงแบบนี้เพราะอะไรดอม
ลอยเกยตื้นอยู่กลางทะเล

ใช่ค่ะที่เห็นเอียงแบบนี้
อันนี้คือหาดตะโลกาโปนะคะ
ที่อำเภอยะริงของจังหวัดปัตตานีค่ะ
คลื่นลมแรงไงน้ำก็เข้าเรือ
ที่ดอมบอกว่าเห็นเอียงเอียงอยู่ สิบห้า องศานะคะ
ลูกเรือแล้วก็กัปตันแปดคนสละเรือเลย
เอาชีวิตรอดเอาไว้ก่อนก็อาศัยเรือยางชูชีพเนี่ย

แล้วก็มีกรมเจ้าท่าปัตตานีมีชาวบ้านไปช่วยเหลือ
กัปตันแล้วก็ลูกเรือชาวอินโดทั้งแปดคน

แล้วก็ประสานกับเจ้าของเรือมารับต่อ

เรือที่มันเอียงอยู่บอกว่าเกยตื้น

หลังคลื่นลมสงบถึงจะมากู้ซากได้
นี่เห็นไหมเราเล่าทั้งสองจุดเลย
แล้วก็จุดที่แหลมสมิลาด้วยนะคะ
เป็นเรือเกยตื้นเพราะว่าคลื่นลมในทะเลนั่นแหละ
ภาคใต้ตอนนี้คลื่นแรงจริงนะคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ